สาวใหญ่แอบขึ้นตึก สิบสี่ ชั้นของโรงพยาบาลดังที่กลางเมือง
ฉะเชิงเซาแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายกระโดดตึก
นายกอบจช่วยเหลือเคลียร์
เคลียร์เรื่องปัญหาที่เธอประสบอยู่ครับ
นี่แหละครับทีมแพทย์และพยาบาลห้องผ่าตัด
ปลอบขวัญและให้กำลังใจหญิงที่กำลังจะก่อเหตุกระโดดตึก

บนตึกสิบสี่ชั้นของอาคารสร้างใหม่ของโรงพยาบาลพุทธโสธร
หลังการพยายามเจรจาเพื่อให้สงบสติอารมณ์
ทราบว่าบุคคลคนนี้ก็คือนางสุนทรี
ขอสงวนนามสกุลแล้วกันนะฮะอายุ สี่สิบเก้า ปี
อยู่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
เป็นภรรยาของนายตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาด้วยนะ

โดยนางสุนทรีย์ได้ขอเจรจาที่จะติดต่อกับนายกิติ
บอกว่าขอความเมตตาท่านนายกอบตหน่อย

บอกว่าขอยืมเงินหน่อยจะมาใช้หนี้
ไม่งั้นจะฆ่าตัวตายนะครับ
ตอนนี้สุนทรแย่ไม่สบาย

วานช่วย หน่อย แล้ว

ท่านนายกคุยได้เลยค่ะสุนทรียะอยู่ตรงเนี้ย

ท่านช่วยหน่อย

ขอให้ท่านช่วยเมตตาหนูหน่อย
สงสารหนูสักครั้งหนึ่งเถอะนะ

ถ้าหนูไม่มีตังค์ไปใช้หนี้เขา
วันนี้หนูก็คงไม่รอดอะ

เดี๋ยวสิ้นเดือนพี่แอดกู้เงินได้

เปิดไฟมาเนี่ย ได้ไหม
ถ้าท่านสจไม่มาให้หนู หนูก็จะฆ่าตัวตายอยู่อย่างนี้ นั่งอยู่โรงพยาบาลอย่างนี้ตลอดไป อืม
ตอนโทรคุยกันนะก็ยังบอกท่านอบจนายกอบจนะ
บอกว่าถ้าไม่ให้ยืมเดี๋ยวก็จะฆ่าตัวตายนะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมเจรจานานต่อหลังจากที่ต่อสายให้นะ

สามารถนำตัวนางสุนทรีออกจากจุดที่กระโดดตึกได้สำเร็จ
โดยอ้างกับนางสุนทรีย์ให้ไปล้างแผลที่ขาก่อน
ซึ่งเป็นแผลที่เป็นลักษณะติดเชื้อมานานแล้วนะครับ
จากนั้นก็ค่อยนั่งคอยนายกอบจเดินทางมาพบ
ซึ่งทำให้นางสุนทรีได้มีท่าทีที่สงบลง
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบว่านางสุนทรีเคยมีพฤติกรรมและความพยายามที่จะกระโดดตึกของโรงพยาบาลมาแล้วก่อนหน้านี้
เมื่อเดือนกรกฎาคมปี ห้าสาม ที่อาคารผู้ป่วยพุทธโสธร แปด ชั้น
เนื่องจากตอนนั้นมีความเครียดจากกรณีที่ไม่สามารถกู้เงินสหกรณ์ตำรวจได้นะครับ